คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีได้เลยนะครับ
สำหรับท่านที่ล็อกรถด้วยกุญแจรีโมทค่ะกดรีโมทล็อกรถแล้วเนี่ย
ดับเบิ้ลเช็คหน่อยดึงประตูดูหน่อยว่ามันล็อกหรือยัง
บางทีกดล็อกปุ๊บก็เดินไปเลยไงขี้เกียจเดินไปเช็คแล้วอะ
บางคนบอกว่าพอดึงที่ประตูหน้าเอ้ามันก็เปิดอีก เพราะกุญแจรีโมทอยู่
ก็เสียเวลาเขาให้ไปดึงที่ประตูหลังมันไม่เปิดเพราะไม่อย่างนั้นอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ผู้ปกครองของนักเรียนคนหนึ่งที่ปฐุมธานีนะฮะจอดรถลงไปรับลูกไม่ถึงสิบนาที
มีผู้ชายยืนอยู่คนหนึ่งจังหวะนี้เขากดรีโมทล็อกรถคาดว่าคนร้ายมันใช้วิธีกดไอ้เครื่องตัดสัญญาณสวนกันอะ
ทำให้รถไม่ล็อกค่ะแล้วพอเจ้าของรถเขาเดินไปแล้วนะ
คุณเขียนมาสอนนี่มาแล้ว เดินไปเนียน ทำเป็นเหมือนกับ คนแถวนั้นแหละนะครับ
ในโรงเรียนหลังจากที่รู้ว่าทรัพย์สินหายนะครับก็เลยเจอหลายมุมเลย
มุมเนี้ยใครเห็นก็ต้องคิดว่าเป็นเจ้าของรถหาของ อืมเพราะดูท่าทางไม่น่าจะใช่คนร้าย
แล้วก็ดูแบบนิ่งเนียนค่อยเปิดค่อยอย่างนี้
แต่นี่คือคนร้ายนะแล้วมันฉลาดคืออะไรรู้ไหมไม่เอากระเป๋าไม่เอาอะไรไป
เอาแต่ทรัพย์สินแล้วยัดใส่กระเป๋ากางเกงแล้วไป อืมนะครับนี่มีมุมอื่นอีกที่
ผู้ปกครองคันอื่นมีกล้องหน้ารถเขาแล้วเขาถ่ายภาพเอาไว้ได้ค่ะตอนที่ได้ทรัพย์สินมาแล้วนะ
เดินไปก็ทำทีเป็นโทรส่งโทรศัพท์ ค่อยเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนกับว่าเราก็มารับลูกกับเขาเหมือนกันเราจอดรถเราแล้วเราก็เดินคุยโทรศัพท์ไปแล้ว
เขาเนียนมากนะ เห็นไหมเออใครจะไปคิดว่าเป็นคนร้าย แล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่ง
อันนี้ไม่แน่ใจว่าขับมาแล้วก็รับไปด้วยกันหรือว่าไปขับแล้วออกไปเองนะครับ
ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของรถชื่อว่านางสลิสาโคมลอยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายสองสิบหกพฤษภาคม มาจอดรถลงไปรับลูกสาวที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ลำลูกกาปฐุมธานี พอกลับมาที่รถเนี่ยคุณเขียนมาสอน
ปรากฏว่าในรถเนี่ยมีกระเป๋าสตางค์ใส่ไว้สองใบมันหายไปใบหนึ่งนะ
ทีแรกก็คิดว่าสงสัยลืมไว้ที่บ้าน อืม
กลับไปที่บ้านไม่เจอนะครับก็เลยมาเปิดกระเป๋าสตางค์อีกใบในรถ
พบว่าในนั้นที่มีเงินหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันหายไปมั่นใจว่าถูกขโมยแน่
เลยไปแจ้งความไว้ที่สพคูคศนะครับทรัพย์สินที่หายไปก็คือกระเป๋าหนึ่งใบ
ซึ่งในนั้นมีเช็คเงินสดกว่าเจ็ดหมื่นบาทเงินสดหมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นที่อยู่ในกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
แล้วก็ทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนักหนึ่งบาท กระเป๋าอีกใบคนร้ายเอาไปทิ้งเอาไว้นะฮะ
เอาไว้อีกที่หนึ่งแล้วก็เอาเงินสดไปหลังเกิดเหตุตอนนี้ก็ไปอายัดเงินในเช็คเอาไว้แล้ว
แล้วก็ไปหากล้องวงจรปิดทั้งของโรงเรียนแล้วก็ของเพื่อนผู้ปกครองจนเห็นภาพอย่างที่ท่านเห็น
ตำรวจออกหมายจับคนร้ายแล้วเมื่อสิบเก้าพฤษภาคมแต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
ค่ะเจ้าของรถบอกว่าตอนแรกก็ทำใจนะแต่ไม่อยากนั่งทำใจอย่างเดียวอะ
คืออยากจะให้จับคนร้ายให้ได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่คดีใหญ่โตอะไร
แต่มันไม่อยากจะให้มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกกับคนอื่นเนี่ย
คุณภาคภูมิคือต้องจับมาให้ได้แล้วก็ตรวจสอบว่าวิธีการเนี่ย
มันทำอะไรยังไงถึงแบบไปเปิดประตูรถเขาได้เนี่ยค่ะครับ
ตำรวจภูทรคูคศนะคะก็บอกว่าตอนนี้ออกหมายจับเรียบร้อย
สืบสวนก็ลงพื้นที่อยู่แต่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร
เพราะว่ายังไม่เจอตัวออกไม้จับไปแล้ว
แต่หน้าตานี้ชัดเจนนะใครรู้เบาะแสก็แจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
แต่เจ้าของรถเขาหลังจากได้ยินข่าวมาหลายครั้งไง
ก็เลยเชื่อว่ามันใช้วิธีกดสัญญาณสวนช่วงที่เขาลงจากรถ